เอาพาไปดูหาดจอมเทียนกันหน่อยโอ้โหมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ก่อนหน้านี้
ดราม่าก็บังเกิดเนอะที่เป็นสตรีทฟู้ดคนเอาอาหารไปขายที่บริเวณหาดจอมเทียน
ใช่ค่ะมันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ตอนนั้น แล้วพอร้านค้าไปขยะมันก็กองเต็มไปหมด
ทะเลแต่บางคนก็บอกเอาดูสิมันเสียเรื่องของธรรมชาติไงมันมีขยงขยะไง
มันก็ต้องบาลานซ์กันเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพด้วย
แต่ล่าสุดมันเปลี่ยนไปแล้วหาดจอมเทียนเปลี่ยนไปแล้วไปดูภาพเลย
นี่ก็จะสวยงามแบบนี้ อันนี้คือเขาจัดระเบียบแล้วใช่ไหม

ใช่คือพอตอนนั้นพอแม่ค้าเขารู้นะเขาก็แน่นอน
ไม่มาขายตรงนี้แล้วแหละแล้วเราก็จะเห็นความสะอาดมันกลับคืนมา
ถูกต้องเพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากเกิดกระแสข่าว
ก็ทางทางด้านของเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเขาก็มีการเอาหนังสือเนี่ยเป็นประกาศไปติดเอาไว้
ห้ามมีให้มีการไปจำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องดื่มที่บริเวณชายหาดนาจอมเทียน
แล้วก็บนทางเท้าด้วยรวมทั้งถนนเลียบชายหาดนาจอมเทียนด้วย
ห้ามนำสิ่งของอุปกรณ์ต่างไปติดตั้งบนชายหาดทางเท้าและผิวการจราจร
ตรงนี้สักประมาณหนึ่งกิโลได้มันก็ยาวนะเพราะว่าใครฝ่าฝืนคุณจะมีโทษ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาต้องการให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
เรื่องของความสะอาดของชายหาดเรื่องขยะมูลฝอยมันกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
แล้วก็การใช้ประโยชน์ของชายหาดเช่นคนจะไปเล่นน้ำมันเล่นไม่ได้มันจะสกปรก
รถก็ตีกันยาวเหยียดเลยหลังจัดระเบียบใหม่แน่นอน
คนที่ไปเที่ยวก็โอ้โหประทับใจเพราะชายหาดมันสะอาดมันสวยงาม
ไม่มีคนเดินพลุกพลาดก็สามารถไปนอนเล่นชายหาดเล่นน้ำได้พักผ่อนหย่อนใจ
แล้วก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น
เราฟังเสียงนักท่องเที่ยวหลังจากที่เห็นชายหาดนาจอมเทียนมันสวยงามแบบนี้กันหน่อยครับ ค่ะ
มันก็สะอาดค่ะ มันก็จะแบบว่าไม่ไม่ผู้คนพลุกพล่านไง ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนตัว

ถ้าเกิดมาพัทยาเขาก็จะคิดว่าการการที่มาเที่ยวพัทยามันจะได้พักผ่อน

คือเอาในมุมนักท่องเที่ยวเขาก็จะบอกว่ามีที่ให้แบบมานั่งริมชายหาด
แต่ถ้าเกิดว่าไปถามในมุมของพ่อค้าแม่ค้า
จริงมันก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะคุณทัศนัย

ใช่ที่ทำกินของเขาร้านพื้นที่ที่เขาจะเปิดร้านขายจะไปอยู่ตรงไหน
อย่างพี่คนนี้คุณสุพัตราเขาบอกว่าเป็นผู้ประกอบการร่มเตียงผ้าใบที่เขาให้บริการอยู่
บอกว่าคือตรงนี้จริงแล้วเนี่ยชายหาดมันสั้นนะ
แต่เขามีการถมทรายทำเป็นชายหาดลงไป

ข้อดีคือชายหาดมันเพิ่มพื้นที่มันเพิ่ม
แต่ข้อเสียทำให้พ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนในพื้นที่
คืออย่างที่บอกว่าการจัดระเบียบมันทำให้เขาไม่มีที่ทำมาหากิน
เพราะว่าห้ามมาขายตรงนี้แล้วไงใครมาขายโดนจับปรับถูกไหมล่ะ
แล้วรายได้มันก็ไม่มีแล้วจะไปขายตรงไหนอะไรแบบนี้
เพราะว่าตอนที่เราเห็นบรรยากาศตอนที่มีคนไปขาย นักท่องเที่ยวก็ไปเยอะไง
ตอนกลางคืนมันคึกคื้นคนก็ไปเต็มไปหมดเลย
ฟังในมุมของผู้ประกอบการเตียงผ้าใบหน่อย อย่างลูกค้าตอนเย็นที่มานั่งอย่างเงี้ยค่ะ คือคือ พวกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดีนะคะเหมือนเหมือนในเรื่องในเรื่องของพอดีลูกค้ามาเยอะเหมือนประมาณว่า มีพื้นที่ให้ให้นั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อเสียคือไฟอยู่ไกล

ให้มันอยู่ใกล้ในจุดที่คนไปเที่ยวได้ไหมหรืออย่างไร

ในการเอาทรายไปถมให้มันเป็นชายหาดขึ้นมา
เป็นการฟื้นฟูแล้วก็คืนชีพชายหาดพัทยา
ทำให้ประชาชนมีชายหาดให้ไปเที่ยว
แล้วก็มีแหล่งพักผ่อนย่อนใจธรรมชาติมันก็สวยงามมากขึ้น
ใช่เรื่องนี้มันก็ต้องหาจุดกึ่งกลางเหมือนกันนะคุณทัศนัย
ระหว่างนักท่องเที่ยวที่เขาต้องการแบบความเป็นส่วนตัวพื้นที่ชายหาด
แล้วก็ที่ทำกินให้พ่อค้าแม่ค้าเขาได้มาเปิดร้านรวงได้ค่ะ
จะกำหนดไหมเสาร์อาทิตย์ไหมเฉพาะแค่บริเวณทางเท้าได้ไหม
แต่ห้ามล้ำลงไปชายหาดไหมหรืออย่างไรก็แล้วแต่